รับเข้าสู่เช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
เช้าวันนี้นะคะอยู่กับคุณอรัชพรชลาดล
สี่ชั่วโมงเต็มในเช้าข่าวชัดโซเชียลตีห้า
โมงเช้านะคะ สวัสดีคุณรัชพรค่ะ สวัสดีคุณเขมมาสอนด้วย

เช้าวันนี้นะคะเราสวัสดีกันงามแบบนี้
เพราะว่าต้องบอกเลยว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรม

อนุรักษ์เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยวัฒนธรรมไทย
ในการกล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณขอโทษ

รวมถึง รอยยิ้ม้สวยๆด้วย งามๆ แบบนี นะคะ

ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะคุณผู้ชมสังเกตนะคะ

หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่เขามาเมืองไทยเขาพยายามมาก

ใช่ ดูเป็นคนไทย ดูนอบน้อม
การไหว้นี่แหละค่ะก็คือเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นคนไทยจริง

หวัดดี อ้าวเป็นไง สวัสดีพูดให้ชัดๆแบบนี้นะคะ เออใช่ใช่ ไง high five
แล้วก็ยกมือไหว้ให้สวยงามด้วยนะคะ
เรามีตัวอย่างค่ะนี่ไงคะน้องสวัสดี
ก็ทำตัวอย่างให้ดูว่าการยกมือไหว้สวัสดีงามแบบนี้
ก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยแล้วก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี
ที่อยากจะให้เราทำกันเป็นประจำทุกวัน
ให้เหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาเวลาเจอกันก็ยกมือไหว้สวัสดีกัน
ใช่ก็จริงก็เป็นเรื่องปกตินะ
ถ้าเจอเพื่อนอาจจะไม่ได้มีการยกมือไหว้เพื่อน
แต่ถ้าเจอพี่เจอผู้ใหญ่เจอเจ้านายที่ทำงาน
เจอคุณครูเจออาจารย์ยกมือไหว้ได้เป็นเรื่องปกติ

ไม่ได้เป็นเรื่องมารยาทงามเกินจริงแต่อย่างใด
เป็นสิ่งที่เราต้องทำกันเป็นชีวิตประจำวันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ
แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมาเจอเราสองคนแต่เช้า
ปกติเช้าสดใสเนี่ยจะมีสองสอ
คุณสืบสกุลพันธ์ดีคุณสุภาษารามหาคามิน
จะมาทักทายคุณผู้ชมเช้าแบบนี้นะคะ
ต้องบอกเลยว่าสองสอเขาลงพื้นที่
ไปพบปะประชาชนเขาไปกันตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะ
ใช่แล้วไปอยู่ที่ยะโสธร

ไปเดินตลาดกันมาไปทานของอร่อย

ว่ามีที่ไหนอร่อยยังไงแบบไหนบ้าง
เขามีครบถ้วนทั้งของกินของเที่ยวนะคะ
ติดตามจากสองสอคุณสืบสกุลและคุณสุภาษารานะคะ

ลุ่มน้ำลำชีแห่งนี้เอ่ยอยู่เสบยไม่เคยรุ่มร้อน มองทางไหนก็น่าอ่อนซ้อน
ยโสธรเมืองทรงยศยิ่งใหญ่
ผู้คนล้วนน้ำใจงาม
มีอารามกล่อมเกลาจิตใจ
พฤษภามีบุญบั้งไฟ
แห่เซิงยิ่งใหญ่ร่ำลือไปทั่วทิศ
โอ้
เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
จิต อ่อนสอนมนต์ขวาน

คุณผู้ชมสวัสดีทักทายกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ตื่นแต่เช้า สวัสดีค่ะ
ตื่นแต่เช้า เข้าสู่วันใหม่
เข้าสู่มือใหม่ เปิดดูเช้าสดใส
เปิดเบิ่งเช้าสดใส โอ้กับไทยรัฐทีวี

สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับสองสอเช่นเคย
ในเช้าสดใสฮะสุภัสราสืบสกุล วันนี้ต้องทักทายกับพี่น้องชาวยโสธรกันก่อน สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะคะ
โอ้โหและแน่นอนเมื่อกี้เปิดการแสดงด้วย
ใช่ค่ะ ต้อนรับเช้าสดใสปลุกคุณผู้ชมกับดนตรีแบบอีสาน ครับ
แปลว่าอะไรฮะ เอ็นดู แปลว่าเอ็นดู คำว่าออนซอน
นี่เขาเกี้ยวพาราสีจีบกันหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
แต่ว่าก็เป็นน้องๆจากโรงเรียนเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้วยนะครับ
แล้วน้องๆทั้ง สิบ คน แปด คนรวมทั้งคณาจารย์นี่จะอยู่กับเราทั้งรายการเช้าสดใสเลย
วันนี้โอ้โหดีใจมากๆนะฮะได้มาลุยแดนอีสาน แม่เข้าทางคุณเลยสิ ค่ะ
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนแถวนี้ คนในคุณ สาว แต่เป็นคนแถวไหน
อุบลมาเจอกันที่ยะโสธรถือว่าเป็นการสัญจรของเช้าสดใสของเราหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ไปแอวเจียงใหม่
ไปเซิร์ฟเซิร์ฟที่เชียงใหม่มานิดหน่อย ไปดูตลาดมานิดหน่อยครับแต่
คราวนี้มาอีสานเต็มตัวเลยนะฮะเรามาอยู่กันสองวันสามวันแล้วนะ

วันนี้มาอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งหรือว่ามีชื่อเล่นด้วยนะ

โอ้โหได้รับการต้อนรับจากพี่น้องชาวยะโสธรเป็นอย่างดีเลย
ใช่ค่ะเมื่อ วานนี้นะคะได้เดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่ ครับ

รวมทั้งไปชิมอาหารด้วยอย่างดิฉันนี่ไปชุมชนบ้านสิงท่า
เป็นชุมชนหนึ่งในสามของประเทศไทย
ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้สำหรับตึกโบราณสไตล์ชิโนโปรตุเก
และคุณเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมไหมเนี่ย แน่นอน หลายหลายด้วย
หลายด้วย ส่วนผมเองนะฮะแน่นอนเมื่อ หลายนำ หลายนำ

มาเดินตลาดสดแห่งนี้ โอ้โห ค่ะอืมไปจังไดไปจังไดมักหยังแน่ โอ้โห อาหารอร่อย มักหยังอะอุไข่ปลา มักหยัง
อืมยังอีก ป่นปลา ป่นปลา เออไข่มดแดงสดสด
นี่ ชิมแล้ว เมื่อวาน แซ่บ อีหลีอ่าครับ
หนึ่งนี่ ยิ้มใช่ไหมเมื่อวาน
ถ้าคุณผู้ชมอยากดูภาพว่าในตลาดสดแห่งนี้
มีอะไรน่าทานและมีของแปลกอะไรบ้าง

รับรองคุณจะได้เห็นอะไรแปลกแน่นอน

รเขานะครับ โอ้ผมเจอแล้ว
สิ่งที่ต้องตามหากันนะฮะ
เวลาเราออกข่าวเรื่องของไข่มดแดง
โอ้โห ขอมายืนตรงนี้หน่อย

นี่ค่ะ

ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินแวะมาซื้อ
เวลาออกทีวีนี่มีแต่คนอยากกิน
นะครับเดินมาเรื่อยก็เจอปลา

ลูก

มันต้องเก็บยังไงครับยากไหม ครับยาก

โอ้โหนี่ยังดิ้นๆอยู่เลยสดๆเลย

เอาล่ะเดินมาเรื่อยนี่เจอของดีอีกแล้วนะฮะ

นี่แหละครับ เห็ดอีตู

ครับเอาล่ะเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยฮะ

ของกินล้วนนะ

โอ้ขายดีไหมครับ ขายดี ขอซื้อหน่อยครับ เท่าไหร่ครับ ชิ้นละสิบบาท ชิ้นละสิบบาท
สองชิ้นชิ้นไหนก็ได้อร่อยทุกชิ้นแน่นอน
ชิ้นเดี๋ยวจะไปฝากคุณสุภาษาลาหน่อยนะฮะ

มาร้านนี้บ้างครับนี่

อร่อยมาก แซ่บเวอร์ไหม
บอีหลีเด้อ

โอ้คุณผู้ชมเดินตลาดแบบมีความสุขจริงๆนะฮะ

คุณจะไปสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สำคัญ
คุณลองตื่นเช้ามาเดินตลาดสดแบบนี้บ้าง
จะได้เห็นอะไรมากมายและจะได้มีความสุขแบบผมนะครับ
และแน่นอนมาตลาดสดยามเช้า

ซึ่งเป็นโอ้โหจะทำให้เราเนี่ย
มีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นในยามเช้าแบบนี้นะครับ
กาแฟไข่ลวกน้ำชาร้อนแบบนี้

และแล้วก็มาอยู่ร้านกาแฟร้านเดิม

เมื่อวานเดินตลาดสนุกมากพ่อค้าแม่ค้าใจดีใจดี
ได้กินฟรีแม่นบ่จังบอกใจดีเนี่ย

เบิดแล้วอยู่ในท้องแล้ว นี่ร้านอยู่ บ่ได้เรื่องเลย

แถวนี้ใช่ไหมคะด้านหลังเนาะ พ่อค้าแม่
ค้าที่นี่ใจดีใจดีนะฮะขอบคุณด้วยนะครับ

ชิมอร่อย เออนะ อ๋อใช้คำว่าชิมดีกว่าเนาะอืม
แต่มานั่งร้านกาแฟแบบนี้แหมเช้านี่คุณ
จิบกาแฟไปอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไป
โอ้ ย อ่า บรรยากาศเข้ากัน

ก็มาสดอยู่ที่ยะโสธรเอาเปิดดูหนังสือพิมพ์กันหน่อย
เช้าวันนี้มีอะไร แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันแรกของสัปดาห์ก็ยังมีหลายประเด็นให้ติดตามอยู่
เมื่อวานประเด็นทางการเมืองเข้มข้นคุณ
ร้อนแรงออกมาแถลงข่าวกันเยอะแยะ

มาดูพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยนะครับ
เช้าวันนี้การเมืองเป็นประเด็นสำคัญ
เป็นประเด็นหลักในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเลยนะครับ
นะฮะก็เป็นพาดหัวใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับเช้าวันนี้เพราะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหคุณทั้งคุณสุเทพเทือกสุบรรณออกมาพูด
มาแถลงพอใจผลงานรัฐบาลนะครับนปชแถลงจับตาทุจริตประชามติ
แล้วก็แถลงเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศของประชามติต้องไม่อยู่ในความกลัว
ต้องมีการแสดงความคิดความเห็นได้นะฮะ
แล้วก็องค์กรใดก็ตามในระดับนานาชาติ
เข้ามาสังเกตการณ์ในการลงประชามติอย่างเปิดเผย ค่ะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ก็หลังจากที่ พรบประชามติออกมาแล้วนะคะ เขาก็พูดถึงมาตรา
หกสิบเอ็ด เขาบอกว่า เป็นนามธรรมเกินไป จะทำอะไรเอ๊ะยังไงอยากให้ชัดเจนมากกว่านี้เออ ครับ
ดังนั้นต้องจับตาหน่อยส่วนเมื่อวานกรณีล็อบบี้ยีสต์เนี่ยโหเมื่อวานนี้พูดกันเยอะเหมือนกัน
จากพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะฮะก็บอกว่าสุรพงษ์โต้แทนนายใหญ่เย้ยสุวพันธ์แค่เอาใจ
เมื่อวานี้นายสุรพงศ์โตวิจักรชัยกุลอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศก็พูดนะครับ
นายวัชระเพชรทองปชปประชาธิปัตย์ก็พูด บอกว่าโอ้โหทักษิณโกหกเงียบมาตลอดเนี่ย
ถ้าคิดว่าล็อบบี้มีใบสั่งแน่นอนเอาหลักฐานมาดูสิ
อันนี้ประเด็นการเมืองประเด็นต่อไปดูเรื่องของ
นี่หน่อยครับแม่ค้าสุพรรณนัดกันแต่งดำไว้ทุกการจากไปของบรรหาร ค่ะ
ลปะอาชาคนดังนักการเมืองแห่ร่วมงานสวดพระอภิษฐรรม
นายบรรหารศิลปอาชากันเยอะเลยนะครับ
และเมื่อวานนี้สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
โปรดเก้าให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขหัวหน้าสำนักงาน
พระราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอสาธิราชนะครับ
พระราชทานนะครับส่วนชาวสุพรรณก็
ก็บอกว่าจะมีการสร้างอนุสรสถานให้แก่การเสียการถึงแก่อนิจกรรม

นั้นก็เป็นประเด็นของเยอะเลยสงกรานพระประแดง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นวันไหลนะคะเป็นอีกหนึ่งจุด สนุกสนานกันไป
ที่ใครที่ไม่ได้เที่ยวสงกราน
ในช่วงวันสงครานก็จะไปรวมตัวกันที่พระประแดง

แต่ว่าเมื่อวานก็มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น

ธรแต่เราก็ยังต้องดูดวงกันอยู่นะคะ วันไหนใครที่เกิดวันไหน
ไทยรัฐค่ะ เชิญครับ ดูดวงกับอาจารย์นพไทยรัฐ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
วันนี้ไม่เหมาะกับการประกอบการมงคล
ส่วนการเลือกสีมงคลเพื่อเสริมเสน่ห์การงานและความรัก

ได้แก่ สีแดง
คำพยากรประจำวันเกิด

การเงินมีปัญหาติดขัดเพราะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่มากเกินตัว
ควรทำบุญถวายสังฆทานเพื่อแก้เคล็ด
ท่านที่เกิดวันจันทร์ความรักคนมีคู่มีเกณฑ์ใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมงาน
จนคนรักเข้าใจผิด คนโสดจะพบรักกับคนใกล้ชิด
ท่านที่เกิดวันอังคารการงานยังดำเนินด้วยความปกติดี
แต่ระวังเรื่องการขัดแข้งขัดขากับเพื่อนร่วมงาน
ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนที่อยู่แดนไกล
ท่านที่เกิดวันพุธการงานควรใช้ความรอบครอบในการทำงาน
การเงินมีเกณฑ์ได้ลาบก้อนโตแบบไม่คาดฝัน
ท่านที่เกิดวันพระราชสบดีการเงินคล่องตัวมากเพราะมีรายได้จากหลายทาง
คนมีคู่มีเกณฑ์ผิดใจกับคนรักเพราะคำพูดบางคำ
ควรถวายสังกฐานเพื่อแก้เคล็ด
ท่านที่เกิดวันศุกร์การเงินหากลงทุนในวันนี้จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มเกินคาด
โสดมีโอกาสพบรักกับคนอายุมากกว่า
ท่านที่เกิดวันเสาร์การงานคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดี
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมานาน
การเงินคล่องตัวมากเพราะมีรายได้เข้ามาหลายทาง
เป็นไงล่ะฮะดวงของคุณฮะ เกิดวันไหนเป็นอย่างไร เออ ครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะคะส่วนใครที่ฟัง ไม่ทันนะคะดูไม่ทันก็ติดตามกันต่อในแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐรวมทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับอาจารย์นพไทยรัฐแล้วก็ดู ไทยรัฐทีวี ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าเปิดดูสดๆตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะงง
สุภัสราสืบสกุลมาอยู่ที่ยโสธรนะฮะ ช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปดูของดีของเด็ด ใช่ค่ะ

ค่ะ สักครู่ค่ะ